สำหรับเพลงฮอยใจบ้างไฟแสน เขาร้องยังไงนะพลอย

อีกรอบ อีกรอบ หนึ่งสองสาม เฮ็ดบั้งไฟแสนตั้งท่าสามสองหนึ่ง
ไป ไปได้แล้ว

เราจะเล่าเรื่องของน้องเพลงพิมระดานี่แหละ
เพลงของน้องเพลงเนี่ยนะหอยใจบ้างไฟแสนตอนนี้เชื่อไหม

ปล่อยมาแค่หนึ่งเดือนเองคุณผู้ชมค่ะ
กลายเป็นไวรัลทั่วติ๊กต๊อกเลย
คือถือว่าเป็นเพลงแจ้งเกิดของน้องเลยก็ว่าได้นะคะ
แต่ว่าเส้นทางชีวิตของน้องเนี่ยไม่ธรรมดานะ
ลำบากมากด้วยวัยสิบเจ็ดปี
น้องต้องยอมออกจากโรงเรียนมาทำตามความฝันค่ะ

คือคุณแม่ของน้องเนี่ยพาไปหาพ่อบิ๊กกับแม่แพรว
นั่งรอกว่าสามชั่วโมงนะถึงจะได้เจอกัน
แล้ววันที่ไปหาเนี่ยวงแสงทองฟินแลนด์เขาไม่รับนักร้องแล้วนะคะ

ขอแค่ได้ร้องเพลงให้พ่อแม่ได้ฟังก็เท่านั้นแหละ
จากนั้นพ่อบิ๊กกับแม่แพรวเขามองไง
เขามองเห็นศักยภาพในตัวของน้องเพลง
จนได้มาเป็นศิลปินที่มีแฟนคลับอย่างทุกวันนี้ค่ะ
ดีใจที่ตอนนี้เนี่ยน้องเนี่ยกลายเป็นเสาหลักของครอบครัวในวัยสิบเจ็ดปี
กลับไปสิบเจ็ดปีเรายังทำไม่ได้เท่าน้องเลยนะ
เดี๋ยวลองไปฟังเสียงน้องเพลงกันหน่อยค่ะ
หนูเป็นพี่เลย เป็นพี่คนโตเลยค่ะ แล้วก็มีน้องสิบเอ็ดขวบ เป็นพี่คนโตเลยก็เลยได้เป็นเสาหลักของครอบของครอบครัวค่ะมาออกมาหาเงิน ได้เลือกมาทางนี้แล้ว อยากหาเงินให้ครอบครัว เพราะว่าทุกๆอย่างมันคือครอบครัวค่ะ อยากมาหาเงินให้ครอบครัวพี่จะคิดเล็กคิดน้อยไม่ได้ เป็นเด็กคนหนึ่งที่ออกมาตามหาความฝันแล้วก็ แบบเจือจุนครอบครัวด้วยแบบว่าหาเงินให้ครอบครัวหาเงินสร้างบ้านหาเงินใช้หนี้ให้พ่อให้แม่ค่ะ
เดตในอัปเดตล่าสุดคุณผู้ชมไม่ใช่ สิบสาม ล้าน สิบห้า ล้านวิวแล้วเดือนกว่าเองอะ
เปิดมาติ๊กต๊อกทุกคนร้องแต่เพลงนี้เลย
หอยใจบ้างไฟแสนร้องยังไงนะแม่
เห็นบั้งไฟแสนตั้งถ่าสามสองหนึ่งไป
โยกใหญ่เลยโยกใหญ่เลยแบบนี้เลย สามสองหนึ่ง